มอเตอร์ไซค์เขารอออกจากตรงกลางถนนนะฮะ
ตรงนั้นเป็นแบรีเออร์แล้วมอเตอร์ไซค์จะออกมาเยอะเลย
ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งพุ่งชนแล้วก็ทับมอเตอร์ไซค์ระเนรนาศเลย
แล้วคนขับรถคันนี้เมาด้วยฮะให้ไปดูภาพวงจรปิดนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นกลางท้องถนนเลยนะครับ
เห็นไหมฮะว่ารถอเนกประสงค์สีขาวเนี่ยโอ้โห
ขับมาแล้วมากวาดมอเตอร์ไซค์ที่เขากำลังจะออกจากจุดยูเทิร์นตรงกลางถนนแบบนี้นะครับ
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าพอรถคันสีขาวชนมอเตอร์ไซคันแรกแล้ว
ก็ไม่หยุดนะฮะยังขับทับรถจักรยานยนต์อีกหลายคันลากไปแบบนี้
คนขี่มอเตอร์ไซค์กระโดดหลบทันบ้างแต่บางคนไม่ทันครับ
ติดอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ของเขาทำให้มีคนบาดเจ็บหลายคนครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองฮะแปดโมงเช้าครับ
ตำรวจสพพานทองได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุบนถนนสุขประยูนขาเข้า
อำเภอพนัฐนิคมตำบลหนองตำลึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
พบว่าเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บคุณดูสิ
บางคนโดดลงจากรถไม่ทันถูกทับไปแบบนี้นะครับ
มีคนเจ็บเป็นผู้หญิงสองคน
หนึ่งในนั้นเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดงอาการสาหัส

กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีนะครับ
และที่เกิดเหตุยังพบรถจักรยานยนต์พังระเนระนาดไปเก้าคัน
ส่วนรถคันก่อเหตุนะฮะคือ อีซูซูมิวเอ็กซ์สีขาวทะเบียนขอไข่
ลิง เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ ชลบุรี จอดอยู่สภาพกันชนหน้าฝั่งขวาพังเสียหายนะครับ
เรื่องต้นคนขับก็คือนายทักษิณจิตมั่นอายุ สี่สิบแปด ปี
ยังนั่งอยู่ในรถนะตอนเจ้าหน้าที่ไปถึง
ลักษณะคล้ายมึนเมาผู้จาวกวนครับ

พอสอบถามเพื่อนก็คือนายเอกนะ
นายเอกก็บอกว่านายทักษิณนี่แหละเป็นคนขับ
ส่วนเมาหรือไม่เมาให้คุณผู้ชมดูเองนะครับ

นั้นขับเหรอเมาไหมอะ ลองถามว่าดูอาการอย่างนี้เมาอะ อ๋อ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคนที่ลักษณะเหมือนเมา

คือนายทักษิณฮะตอนแรกนายทักษิณบอกโอ้ยเพื่อนขับ
เพื่อนก็คือนายเอกคนเสื้อขาวที่มีเขาเมื่อกี้
ส่วนนายเอกบอกเองนั่นแหละครับ
แล้วดูลักษณะของน่าจะเป็นคนขับตัวจริง
ก็คือนายทักษิณเสื้อเทายังอยู่ในอาการเหมือนคนเมาอยู่นะ
ตำรวจก็ต้องคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักแล้วครับ
ส่วนคนที่อยู่เหตุการณ์แล้วก็กำลังรอกลับรถกันอยู่
บอกว่าโอ้โหรถคันก่อเหตุอยู่นะ
คือพุ่งมาเสยมาชนรถจักรยานยนต์คันต่าง

ตำรวจก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละเป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
แล้วก็นำตัวผู้ชายทั้งสองคน
คือนายทักษิณเสื้อสีเทาดูเมา
แล้วก็นายเอกนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนที่นั่งมาด้วย

ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ว่าเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือไม่

ดีนะคุณนะคือไม่ได้ทับคนไปเยอะกว่านี้นะครับ